มีเรื่องเช้าโชว์ในวงการการศึกษาของสตูนอีกแล้วนะคะ

ยิงปืนขู่นักเรียนในห้องเรียนค่ะ
โดยระบุบอกว่าอาจารย์ของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสตูน

ฉุนนักศึกษาชักปืนยิงเปรี้ยงดันสนั่นห้อง

จึงพาลูกเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก

ครูลงโทษนักเรียนก็เอาไม้หวดไม้ตีอะไรก็ว่า
เอาจริงเอาแค่ไม้ตีเดี๋ยวนี้เนี่ย

แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมไม้หรือจะสู้ปืน

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบ

ไปสอบถามรายละเอียดหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้รับคำชี้แจงจากผู้บริหารบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม

โดยนักศึกษาชายชั้นปวชปีที่หนึ่งแผนกช่างเชื่อม
กับเพื่อนสักประมาณ สี่ถึงห้า คนเห็นจะได้
มาพบผู้บริหารแล้วก็บอกว่า
อาจารย์แผนกช่างเชื่อมแล้วก็ยังเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาด้วยยิงปืนขู่ในห้องเรียน
มีเพื่อนคนอื่นเขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ซึ่งขณะนี้ทางวิทยาลัยได้มีการตั้งคณะกรรมการ
มาตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามนักศึกษาคู่กรณี
นักศึกษาคู่กรณีเล่าบอกว่าคือมีปากเสียงกับอาจารย์
อาจารย์จู่ก็ชักปืนออกมายิงขู่หนึ่งนัดยิงลงไปที่พื้น
ตนเองบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยมากเลยนะ
ไม่อยากจะเรียนแล้วนะกับอาจารย์คนนี้
ทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
ส่วนอาจารย์คนก่อเหตุเราก็ไปสอบถามด้วย
เราในฐานะสื่อต้องฟังความสองฝ่าย
วันนี้ปรากฏว่าลาหยุดค่ะแต่เราก็พยายามไปสอบถาม
ให้ข้อมูลมาบอกว่ามีปัญหากับนักศึกษาคนดังกล่าวจริงไหม
จริงตอบว่าจริงนะเนื่องจากอะไร

เขาบอกว่าไอ้ปืนที่มันดังเนี่ย ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงครู
ปืนมันลั่นไปเอง มือพี่ลั่นไป เอง ค่ะ ปืนลั่นไปอีกอา
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของการพกปืนเนี่ย
ทางวิทยาลัยบอกว่าก็ถือว่ามันมีความผิดอยู่แล้ว
เบื้องต้นให้อาจารย์คนดังกล่าวหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
เพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงมันเป็นไปอย่างสะดวกโยธิน
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนเรื่องของคดีความอะไรที่ผิดกฎหมายก็ว่ากันไป
เป็นเรื่องของตำรวจให้ตำรวจว่าไปนะคะ
ส่วนอะไรที่เป็นเรื่องด้านของวินัย
เดี๋ยวคณะผู้บริหารวิทยาลัยจัดการให้นะ
พกอาวุธเข้าสถานศึกษาเลยนะและเป็นครูด้วยที่สำคัญ